คุณผู้ชมฮะเราตามข่าวนี้กันต่อนะฮะ
บอกผมยืนยันครับผมไม่รู้จักนายอภิรักษ์โกธินะฮะ
นะครับคดีฟอกเงินแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะฮะ
ส่วนเงินที่โผล่เข้ามาในบัญชีหนึ่งยอดจำนวน ห้าหมื่น บาทในบัญชีผมเนี่ย
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี๒๕๖๒
หากย้อนหลังไปก็คือห้าปีที่แล้วเนี่ยผมชี้แจงได้เขาบอกแบบนี้
ผมชี้แจงได้นะครับคือเป็นเงินที่ผมได้มาจากการถูกจ้างงาน
ให้ผมโพสต์ภาพโปรโมทเพจโชว์รูมรถหรูแห่งหนึ่งเท่านั้น
ค่าตัวผม ห้าหมื่น บาท ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จัก
กระทั่งลูกค้าที่ติดต่องานมาและไม่รู้ว่านายอภิรักษ์เนี่ย
เป็นคนโอนเงินค่าจ้างเข้าบัญชีให้โดยตรง
ผมยืนยันครับผมทำงานแลกเงิน
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินหรือชักชวนใครเข้าสู่วงการแชร์ลูกโซ่นะครับ
ว่าเขาขายรถนะว่าง่ายนะครับ
ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้างห้าหมื่นบาท

เขาก็ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
ด้านของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะครับ
บอกว่าพร้อมเหมือนกันที่จะชี้แจงแล้วก็นำหลักฐาน
ไปแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเขาเองนะครับ
ซีเรียสเรื่องที่มีชื่อเข้าไปเอี่ยว
พร้อมจะเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับ
ก็คือมีการว่าจ้างการทำงานเท่านั้นเองนะครับ

โดยเป็นการจ้างงานในช่วงปีหกหนึ่งครับ

ยืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมในการหลอกให้ประชาชนมาร่วมลงทุน
หรือว่าแชร์ลูกโซ่หรือว่าจะอะไรนะฟอกเงินเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
ผมเองก็มีหลักฐานชัดเจนในการที่พร้อมจะชี้แจงด้วยนะครับ